กลางเมืองเลยกลางชุมชนบางเสร่ที่สัตหีบชนบุรีนะคะ
วัยรุ่นไล่ยิงกันโอ้โหเสียงปืนเป็นสิบนัดเลยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
อย่างที่บอกแหละค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นสิบนัดจริง
คือไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะคะคลิปนี้แต่ว่าได้ยินเสียงปืนค่ะ
เพราะว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้านเขา
นะคะที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พอได้ยินเสียงปืนปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งหลบกันเข้าไปในบ้าน
ตีห้าเมื่อวานค่ะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ถนนจันทสาโรปากซอยกัปตันหมึกเก่าตำบลบางเสร่
แล้วก็มีรถอีกคันตามมาแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สองคันตามมา
แล้วก็ไปจอดกันกลางถนนนี่นะคะคาดว่าก็เป็นช่วงที่ยิงกันนั่นแหละ
คือคลิปนี้มันไม่มีเสียงคลิปเมื่อกี้มีแต่เสียงไม่มีภาพ
คลิปนี้มีภาพแต่ไม่ได้ยินเสียงแต่คาดว่าจะยิงกันตอนนี้เพราะว่า
เห็นจังหวะหมามันตกใจอะคุณผู้ชม หมาสองตัวตกใจวิ่งหนีกันนะคะอืม
แล้วก็รถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาวไปจอดอยู่หน้ากล้อง
มีวัยรุ่นสองคนถือปืนกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีการแจ้งตำรวจสภ.สัตหีบ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุปลอกกระสุนตกอยู่จำนวนนึง
บางส่วนก็มีการเก็บกวาดไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเป็นปลอกกระสุนปืนที่มีเหตุยิงกันตกอยู่
เจ้าหน้าที่เขากวาดไปเรียบร้อยตอนเช้ามืด

ประตูบ้านกำแพงบ้านของชาวบ้านคุณผู้ชมลองดูค่ะ

เมื่อวานตอนสักหกโมงเช้าได้ยินเสียงปืน

นัดหนึ่งก่อนแล้วมันเว้นช่วงไป
แล้วก็อีกหลายนัดเลยตามมาติดติด
ทุกคนตกใจมากว่าเสียงปืนมันมาจากไหน

แต่คุณลุงบอกว่ามีคนเจ็บด้วยใช่ไหมเนี่ย
รู้มาว่ามีคนเจ็บคนนึง แล้วก็หายไปพักหนึ่งผมก็นึกว่าหม้อแปลงมันระเบิดผมก็นอนต่อผมก็นอนต่อแล้วก็ สักพักหนึ่งอะ

ได้ยินเสียงคนตะโกนออกมาไหมครับ แล้วมีเสียงรถ ไม่มีฮะไม่มีเลย มีรถวิ่งไปสองคัน ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าบือบือไปอะ เป็นเป็นรถ เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหรอครับ รถยนต์น่ะ ชาวบ้านอีกคนก็บอกว่าตอนแรก
นึกว่าเสียงเก็บขยะหรือเสียงอะไร

แล้วก็ถึงมารู้ว่ามีเหตุยิงกัน
พอมาดูรั้วบ้านโอ้โหรูพลุนเลยนะคะ
กลัวมากตั้งแต่อยู่มาแถวนี้
มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย
เสียงโป้งโป้งอะนะนึกว่ามันตีตูดถังอะยังว่า

แล้วก็เห็นพอเช้าอะ

เราก็ไม่รู้นะเราไปอยู่ที่การเรือ

ตายยิงกันหว่าก็บ้านเอาเฮ้ยนี่มันรู้อะไร
วะ มาเช้า อ๋อเราไปชุดเนี่ย พาไปดูรูหน่อยพาไปดูรูหน่อย

ไหนบอกไม่รู้นะ ทะลุถึงในบ้านใช่ไหมครับเนี่ย อันเนี้ยเหรอ
นี้เดี๋ยวต้องไปดูก่อนคือเห็นแล้วส่วนไอ้หน้าบ้านนะ
เดินดูในบ้านเห็นมันมีไอ้
นั่นตกอยู่ไอ้ตะกัวเราก็ไม่รู้ว่าลูกอะไร รู้สึกหวาด
กลัวไหมครับ กลัวสิ เออเรานึกว่า
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะเพราะว่าไปตรวจสอบรถเก๋ง
ก็ไล่ตรวจสอบจากทะเบียนรถนี่แหละแล้วก็มีคนให้เบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
นายจิรายุชนวานิช นายพิเชษร่มเย็นนี่สองคนนี้ ก็จะตามตัวให้มา
ดำเนินคดีสุดท้ายเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะนายจิรายุเนี่ย
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปมอบตัวกับตำรวจเขาให้ข้อมูลว่า
ก็ยอมรับแหละว่าวันเกิดเหตุทะเลาะกับนายพิเชษขับรถไล่กัน
แต่ละฝ่ายมีพักพวกรวมกันประมาณแปดคนถึงจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดสองฝ่ายมีปืนมาทั้งสองฝ่ายเลย แล้วก็ยิงใส่กันเอง อ่า
แต่เขาบอกว่าเป็นเหมือนยิงขู่ใส่กันอะ หลังจากนั้นก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันหลบหนี ในเหตุการณ์นี้ถามว่ามีคนเจ็บไหมก็มีนะคะชื่อว่าในหนุ่ม อืม
ก็เป็นพักพวกที่ตามมาด้วยกันนายจิรายุบอกบาดเจ็บเล็กน้อย
โดนยิงนี่สุดท้ายก็มีคนเจ็บไงคะตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหาเรื่องของการพาปืน
แล้วก็จะต้องตามตัวคนอื่นนะคะมาดำเนินคดีกันด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกรู้ชื่อแค่สองคนนายจิรายุกับนายพิเชษ
แล้วนายจิรายุก็มาพบตำรวจเรียบร้อย โอ้โห ไล่ยิงกันง่ายเกิน ค่ะ